กล้องวงจรปิดชัดเจน เงาตะคุ่มตะคุ่มมาแล้วค่ะ
เห็นชุดมาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะอุ้ยที่เข้ามาข้างในเลยเหรอ
เข้ามาข้างในเลยใส่หน้ากากอนามัยกะว่าจะปิดบังใบหน้านะคะ
ตอนนั้นในร้านก็ไม่มีคนอยู่พอดีนะ
หลวงพี่ก็มองซ้ายมองขวาแล้วค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะใส่ย่าม
แล้วก็เดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว
อันนี้ไม่ใช่พระแล้วนะ อันนี้โจรแล้วนะอืม
ตรวจสอบให้หน่อยแล้วกันว่าใช่พระหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบเมษายนที่ผ่านมามีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ
บอกว่าไม่ทราบว่าหลวงพี่เข้ามาทำธุระอะไรในร้านนี้
แต่ช่วงที่หลวงพี่เดินเข้ามาในร้านโอ้ไม่มีคนอยู่พอดี
ถือโอกาสได้มือถือไปสองเครื่อง
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ก็มีเชิงติดตลกบ้างนะคะบอกว่าจำวัดไม่พอสงสัยสงสัยอยากจำคุก
ขณะที่บางส่วนอยากให้สำนักพุทธเข้ามาช่วยตรวจสอบด้วยว่าพระรูปนี้
พระจริงหรือพระปลอมมันมีผลนะมีผลต่อจิตใจนะ
พระจริงหรือพระปลอมเนี่ยนะคะเพราะพระจริง ไม่น่าจะมาก่อเหตุขโมยของแบบนี้

พระเนี่ยถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออันนี้ห้าข้อก็ไม่ผ่านแล้วนะคะศีลห้าก็ไม่
ถ้าถ้าเป็นพระจริงเออเอาต้องตรวจสอบนะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่า